มาติดตามเรื่องราวของอุบัติเหตุกันบ้างครับ

เกิดขึ้นที่ชุมพรครับนักศึกษาหนุ่มคนหนึ่ง
ขี่รถจักรยานยนต์ซึ่งคาดว่าเมาแล้วก็ขี่รถมา
ไปชนกับขอบปูนทางกั้นของทางยกระดับ
แล้วก็ตกลงมาด้านล่างเสียชีวิตเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชุมพรนะครับรถที่ชนนั้นเป็นรถจักรยานยนต์
ไปชนกับขอบปูนของทางยกระดับนะฮะเป็นสะพานข้ามทางแยกปฐมพร
ถนนเพชรเกษมอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับ
คนขับขี่นั้นร่างกระเด็นตกไปด้านล่างสูงกว่าสิบเมตรเสียชีวิต
รถคันนี้แหละครับนะฮะหลังเกิดเหตุตำรวจสภชุมพร
พร้อมกับแพทย์เวรและกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบนะฮะไปพบรถจักรยานยนต์พลิกตะแคง
ด้านบนสะพานสภาพก็มีรอยครูดลอยชนพังเสียหาย
ที่เบาะเนี่ยมันมีคราบอาเจียนอยู่ด้วยนะเบาะคนขับนี่แหละนะ
ส่วนคนขับขี่นั้นตกลงมาข้างล่างครับทราบชื่อต่อมาคือ
นายจีมรวัตรพยมรัฐอายุยี่สิบสามปีนะฮะสวมกางเกงยีนเสื้อ
เป็นเสื้อยืดคอกลมสีดำนะสภาพศพเนี่ยโอ้โหหน้าผากมีรอยเขียวช้ำเป็นจ้ำนะฮะ
ลงมากระแทกคือศีรษะกระแทกพื้นนะขาก็หักคอก็หักครับ
และในกระเป๋ามีบัตรนักศึกษาปวสสาขาเครื่องกล
วิทยาลัยสารพัดช่างชุมพรครับนะคาดว่าผู้ตายเนี่ยไป
ดื่มเหล้ากับเพื่อนมาครับนะฮะจากสถานบันเทิงแล้วก็ขี่รถคันนี้
แล้วรถนั้นก็เสียหลักพุ่งชนไปจากที่เขาเมามา

เดี๋ยวจะมีการสอบสวนสาเหตุที่เกิดขึ้นต่อไปนะครับ
ไปดูกันต่อที่สมุทรปราการคุณผู้ชมค่ะ
เป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พลิกคว่ำนะคะ
เหตุการณ์นี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่ง
ศพเหตุเนี่ยเกิดบนถนนเทพารักษ์ฝั่งขาเข้า
ตำบลบางพลีใหญ่ที่อำเภอบางพลีค่ะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบเนี่ยนะคะ
จุดเกิดเหตุอยู่หน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ไปพบศพนายอังคารคำอ่อนอายุสามสิบเจ็ดปีเขาเป็นชาวจังหวัดขอนแก่น
คือสภาพศพเนี่ยมีบาดแผลชะกันที่ศีรษะเลยคอหัก
แล้วก็นอนคว่ำหน้าอยู่บนทางเท้า
ใกล้กันก็พบรถจักรยานยนต์สีเทานะคะไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียน

สันนิษฐานนะคะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
น่าจะขี่รถมาด้วยความเร็วแล้วเกิดเสียหลักไปชนขอบทางเท้าอะค่ะ
ทำให้รถเนี่ยล้มแล้วศีรษะก็ไปกระแทกพื้นอย่างแรงจนเสียชีวิตคาที่
ซึ่งเดี๋ยวจะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่อยู่ในจุดเกิดเหตุนะคะ
เพื่อหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริงค่ะ อีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
มีรถกระบะไปชนท้ายรถบรรทุกพ่วงครับซึ่งบรรทุกไม้ยูคาลิปตัสมาเต็มคันรถ
จุดเกิดเหตุอยู่บนถนนสายสุวรรณสอนกบินบุรีประจันตคามอำเภอประจันตคามครับ
กระบาดสีบอลสภาพด้านหน้าก็พังยับทีเดียวยุบไปถึงห้องผู้โดยสาร
อย่างที่เห็นนี่แหละโอ้โห เละเลย นะฮะ ยับ
ภายในซากรถไปพบร่างของนายอนุชาศรีพิรามอายุ ยี่สิบสอง ปีอันนี้เสียชีวิต
แล้วก็มีคนเจ็บอีกสองคนนะฮะเป็นผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่ง
กู้ภัยกู้ชีพช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็รีบส่งโรงพยาบาล
แต่ก็มีเสียชีวิตในเวลาต่อมาหนึ่งคนเป็นผู้ชาย
คือนายวรพลสุสำราญอายุยี่สิบสามปีก็เป็นศพที่สองนะครับรอดเพียงหนึ่ง
ในจุดเกิดเหตุไปพบรถบรรทุกพ่วงคู่กรณีซึ่งถูกรถกระบะเนี่ยชนท้ายเข้าไป
นายสำรวยมีทรัพย์อายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นคนขับก็ยืนรอให้กันกับตำรวจ
แล้วก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาก็ขับมาธรรมดาธรรมดาอยู่ช่องซ้ายตามปกติ
พอถึงจุดเกิดเหตุเสียงดังโครมมาจากท้ายรถก็จอดลงไปดูโอ้โหตกใจครับ
รถกระบะมาชนท้ายได้ยังไงก็ไม่รู้ก็จอดรถแล้วก็แจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยเข้ามาตรวจสอบ
แล้วก็เดี๋ยวจะมาสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงและดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะครับ